เมืองไทยวันนี้คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาวิเคราะห์ในเรื่องนี้สำหรับโค้งสุดท้าย
รวมทั้งการรณรงค์ให้ประชาชนนั้นออกไปใช้สิทธิ์
มติรับหรือว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
และอีกหนึ่งเรื่องที่จะมาวิเคราะห์กันวันนี้ก็คือความคืบหน้า
เกี่ยวกับการจัดสรรที่ดินของสปกรนะคะ
ติดตามพร้อมกันจากคุณสุภาพเลยค่ะ
ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

จริงก็ต้องเรียกว่าเหลืออีกหกวันนะฮะ

พรุ่งนี้มาลืนนี้ไปถึงวันอาทิตย์หกวัน

แต่ต้องออกไปใช้สิทธิ์ เพราะถ้าใช้สิทธิ์น้อย ปัญหาจะตามมา
สมมุติว่าคนออกไปใช้สิทธิ์น้อย แล้วรัฐมนูลผ่าน
คนที่ไม่ผ่านก็บอกว่ารัฐมนูลฉบับนี้ผ่านมติของคนกลุ่มเดียว
เสียงน้อยกลุ่มเดียว ฉะนั้นคนที่ไม่รับ
เขาก็จะคิดว่ารัฐมนูลที่ผ่านโดยคนกลุ่มเดียวเนี่ย
ไม่ควรจะเอามาใช้มันก็จะมีปัญหาตามมาอีก
และถ้าสมมุติไม่รับ ไม่รับ เสียงมากเสียงมากกว่า
แต่ว่าออกมาใช้สิทธิ์กันน้อย คนที่รับก็บอกว่า
ไอ้พวกที่ไม่รับเนี่ยชนะก็จริงแต่เป็นเสียงของคนกลุ่มเดียว
ฉะนั้นออกมาเยอะออกมาให้ขาดเลยครับ

คนที่ยังไม่ตัดสินใจยังไม่ตอบคำถามว่าจะรับหรือไม่รับ
นั่นนั่นล่ะพวกที่ยังไม่ตัดสินใจจะออกมาใช้สิทธิ์

ถ้าคนที่ออกมาใช้สิทธิ์เป็นเสียงข้างมาก

แล้วเสียงข้างมากนั้นมากกว่าครึ่ง
อันนี้ คนที่ออกเสียงตรงกันข้าม ต้องยอมครับ
ฉะนั้นรับไม่รับไม่สำคัญออกมาเยอะ
อันที่สอง ที่ผ่านมาเนี่ยต่างประเทศก็จับตามองว่า
คนไทยยังไม่พร้อม ที่จะเป็นประชาธิปไตย
เพราะเราไปใช้สิทธิ์กันน้อย
ฉะนั้นคราวนี้ต้องออกมาใช้สิทธิ์กันให้มาก

เขาหาว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่คนออกไปใช้สิทธิ์เพราะมีสินจ้างรางวัล
มีการซื้อเสียงให้ออกไปใช้สิทธิ์
ถ้าไม่มีซื้อเสียง คนก็ไม่ออกมาหรอก

ฉะนั้นคราวนี้ได้โอกาสแล้วเพราะคราวนี้ รู้เลยครับว่า
ใครซื้อเสียงใครไม่ได้เพราะซื้อเสียงไปก็ไม่มีประโยชน์
ฉะนั้นคราวนี้ไม่มีการซื้อเสียง ไม่มีการจัดรถไปลง ไม่มีหัวคะแนนคุมคนไปลง
เป็นสิทธิของเราเองที่จะออกไปโชว์กับชาวต่างชาติว่า
ใครว่าคนไทยไม่พร้อมจะเป็นประชาธิปไตยเห็นไหม
ออกมาใช้สิทธิ์ลงประชามติกันอย่างล้นหลาม
การออกเสียงเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการประชาธิปไตย
ฉะนั้นเชิญชวนไปใช้สิทธิ์
เรื่องที่สองที่ต้องพูดกันตั้งแต่ต้นสัปดาห์ก็คือว่าโอ้
เห็นลีลาท่าทางของสปกแล้วเนี่ย ต้องยอมรับนะครับว่า
เมื่อได้ดาบมาแล้วกล้าใช้ดาบและใช้ดาบเป็นครับ
สปกรนี่มาทีหลังเพื่อนนะในเรื่องทวงคืนผืนป่า
กรมป่าไม้เขาลุยไปก่อนกรมอุทยานเขาลุยไปก่อน
สปกรบอกว่าไม่มีดาบอาญาสิทธิ์
กฎหมายสอปกรไปทำอะไรมากไม่ได้ยึดอะไรก็ไม่ได้
อ้าวพอนายกให้ดาบอายาสิทธิ์โอ้โห
สปกรกลับเป็นหน่วยงานองค์กรที่เอาจริงเอาจัง
เกือบจะเรียกว่ามากที่สุดเนี่ย

เลขาสปก คุณสรรเสริญอัจจุตามนัส บอกว่า
ตอนนี้เตรียมจะทวงคืนผืนที่ดิน
สอบประกอบล็อกที่สามมีทั้งหมด เจ็ดแปลง ที่ไหนมั่งล่ะ

รวมเนื้อที่เกือบ เก้าพัน ไร่
เพิ่มขึ้นจากเดิมที่มี สี่ร้อยยี่สิบสี่ แปลง
ขณะนี้เนี่ยกำลังทำแผนที่แนบท้าย
เสร็จแล้วส่งไปยังสปก.ทั้งสามจังหวัด
คาดว่าจะนำแผนที่แนบท้ายทั้งหมดไปปิดประกาศได้ในวันที่หนึ่งสิงหาวันนี้
พื้นที่เจ็ดแปลงประกอบที่ไหนบ้างบอกรายละเอียดหมดที่เชียงใหม่เท่านั้นเท่านี้ที่นั่นที่นี่ที่นั่นที่นี่
ไม่ลงรายละเอียดแต่อยากให้เห็นว่าสปก.เขาเอาจริง
แล้วอันที่สามก็คือว่าที่เมืองกาลฮะ
โอ้นี่ก็ไม่น่าเชื่อ ว่าเมืองกาญเนี่ยเขาเตรียมจะไปติดป้ายประกาศแสดงกรรมสิทธิ์สปกที่ไหนรู้ไหมครับ
ที่สนามกอล์ฟครับ ชื่อสนามกอล์ฟไมด้ากอล์ฟคลับกาญจนบุรีอยู่ที่ลาดย่าเนี่ยฮะ
ขณะนี้รองเลขาสปกกำลังลงนามประกาศ ไปติดหน้าแปลงสนามกอล์ฟอีกครั้งหนึ่ง
แล้วยังไงล่ะครับ นี่ดูตรงนี้สนามกอล์ฟดังกล่าวครอบครองที่ดินอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ไร่
ไร่แล้วยังไงพบว่าเป็นที่ดินสปกอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ไร่นี่
ไร่เป็นที่ดินสอปกร แล้วยังไงครับ
มีรายงานข่าวบอกว่า จากการตรวจสอบเว็บไซต์สนามกอล์ฟไมด้าเนี่ย
ประกาศขายที่ดินพบทห้า ที่ดินที่ที่เรียกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่ ต่อหนึ่งร้อยตารางวา
สมาชิกเล่นกอล์ฟตลอดชีพ เจ้าของที่ดินและคู่สมรสจะได้สิทธิ์เล่นกอล์ฟตลอดชีพ
บุตรอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีได้สิทธิ์สองคน ที่ดินมีไฟฟ้ามีน้ำประปาพร้อม
ผู้ซื้อจะได้ใบแสดงรายการที่ดินทบห้าชำระภาษีบำรุงท้องที่
และได้บัตรสมาชิกไมด้ากอล์ฟเพื่อใช้สิทธิ์ในการสนามกอล์ฟต่างๆมากมาย
นี่ ที่ดินสปก.ของหลวง เอาไปประกาศขายกันหน้าตาเฉยเลยครับ
เอาละที่ผ่านมาทำกันยังไงล่ะครับเอาละไม่ผ่านไม่พูดที่ผ่านมาทำกันยังไง
แต่ว่า คนพวกนี้เอาเปรียบประเทศครับ เอาเปรียบสังคมครับ เอาเปรียบประชาชนครับ
ได้ที่ดินหลวงมาแล้วเอาไปตัดขายแบ่งขายกันโจงครึ่ม
เอ้า ก็สมควรสิครับ วันหนึ่งพอโลกมันเดินทางมาถึงจุดนี้
มีการเอาจริงเอาจังคนพวกนี้ต้องยอมรับ สภาพครับ

ต้องยึดมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าไร่
เอาไปตัดแบ่งประกาศขายโครมโครมได้ยังไง
คุณเอาเปรียบประเทศ คุณเอาเปรียบสังคม
คุณเอาเปรียบประชาชนพอแล้ว
ฉะนั้นต้องชื่นชมสปก ว่าเขาเอาจริง
มีที่อื่นอีกเยอะแยะครับ มีที่อื่นอีกเยอะแยะ
ฉะนั้นวันนี้ต้องชื่นชมสปกสอง

อีกประมาณหนึ่งร้อยวันที่ดินที่ยึดมาที่โน่นที่เนี่ย
เขาจะให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์ที่ดินเหล่านั้นทำมาหากิน
แต่ว่าไม่เอาแล้วประเภทที่เรียกว่าแจกใบเอกสารสิทธิ์
วันหนึ่งคุณก็รวมตัวเอาไปขายอีกขายนายทุนอีก
กลายเป็นรีสอร์ทอีกกลายเป็นบ้านพักอีกไม่เอาแล้ว
เขาจะจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาในรูปสหกรณ์ครับ
คุณเข้าไปทำมาหากินได้พี่น้องประชาชนที่ไม่มีที่ทำกิน
แต่คุณไม่มีสิทธิ์เอาใบอะไรไปขายใครต่อใครไม่ได้แล้ว
อันนี้ก็ถือว่าแก้ปัญหาถูกต้อง
ขอบคุณที่ออกมาในรูปนี้
ผมก็เสนอแนะไปแต่แรกว่าเชื่อเถอะ
ถ้าเอาไปจัด มีเอกสารสิทธิ์ไปถือกันอย่างนี้
วันหนึ่งคอสชพ้นหน้าที่ไป
อีกไม่กี่ปีต่อมาเชื่อเถอะ

นี่สปกรทำถูกแล้ว
ทีนี้ก็จะทวงถามกรมป่าไม้กรมอุทยาน

กรมป่าไม้ที่ออกมาบอกวันก่อนว่า
ที่ถนนจากเสมิง จากหางดงไปเสมิง
ที่บอกว่ามีสิบสามรีสอร์ทสิบสามเจ้า
ที่เรียกกันว่าหุบเขาแห่งไฮโซ
ที่นายพลทั้งหลายก็มีเศรษฐีก็มี

ข่าวนี้เปิดขึ้นมาตอนหลังก็เงียบไป
ทำอะไรก็ก็บอกชาวบ้านหน่อยสิครับว่า
ทำอะไรไปถึงไหน ติดขัดตรงไหน

กรมอุทยานที่บอกว่าลงไปทางใต้
มีปัญหาเยอะแยะทางใต้เนี่ยโอ้ยนักอิทธิพลมาก
ทางใต้การเมืองท้องถิ่นอิทธิพลมาก
อุทยานก็บอกว่าไม่กลัวหน้าอินหน้าพรมละ
จะลงไปเอาไปถึงไหนล่ะครับ

ภูทับเบิกเนี่ยเป็นข่าวขึ้นมาก็ใหญ่โตวันก่อน

จะรื้อแล้วไม่ปล่อยไว้อย่างนี้แล้ว

ฉะนั้นเนี่ย เรามีหน้าที่ทวงถามครับ
เรามีหน้าที่ทวงถามมีหน้าที่ติดตาม

ถ้าไม่ทำเสียให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด

อีกหน่อยเหมือนเดิมอีก อีกหน่อยเหมือนเดิมอีก
ฉะนั้นวันนี้ให้กำลังใจสปกร.
วันนี้ก็จะมาทวงถามกับกรมป่าไม้
วันนี้จะมาทวงถามกับกรมอุทยานว่า

เขาเนี่ยได้ดาบอายาศิษย์มาตราสี่สิบสี่หลังเพื่อน

และเขาใช้อย่างต่อเนื่องจริงจัง
ฉะนั้นกรมป่าไม้กับกรมอุทยานทำอะไรอยู่
ต้องตอบคำถามสังคมด้วยครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ

แต่ว่าสงสัยว่าบางจุดมากกว่าพันไร่
นี่ก่อนหน้านี้เล็ดรอดสายตาไปได้ยังไงคะ

เอานะที่แล้วก็แล้วมาไม่ว่ากัน
แต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยต้องเอาจริงเอาจัง
และต้องบอกสังคมหน่อยว่าที่ไหนทำอะไรไปถึงไหนยังไง
ตรงไหนอยู่ในขั้นตอนการ ทำสำนวน

ตรงไหนอายการส่งฟ้องศาลแล้ว